ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากรถคันหนึ่งเนี่ย

ไปเจอกับอีกหนึ่งเลนที่เขาวิ่งสวนมา
ทีนี้อุบัติเหตุเกิดครั้งนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุใหญ่
เพราะว่ารถชนกันหลายคันเลยครับ
ดูภาพเรื่อยคุณดูนะภาพมันจะเร็วนิดนึงนะ
แต่เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง
เห็นแล้วมีรถคันหนึ่งนะครับ
ข้ามแบบว่าเกาะกลางถนนมาที่มันแบ่งเลนกันเอาไว้นะ

ไปชนกับอีกหลายคันที่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

เพราะพอข้ามมาแล้วมันเป็นเลนที่มันสวนกันพอดีไงครับ
แล้วไม่รู้ไปอีท่าไหนถึงพุ่งข้ามเกาะกลางถนนแบบนี้มา
ชนทั้งรถเก๋งชนทั้งเทลเลอร์อีกสองคันที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เห็นภาพแบบนี้แล้วมันภาพที่น่ากลัวนะ

ฝุ่นตลบเลยครับคุณผู้ชมครับ
บริเวณนี้คือจุดกลับรถหน้าปั๊มปตท บ่อเข็มตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

คันแรกเนี่ยเป็นรถกระบะไทตันสีบรอนเงินสภาพเนี่ยเสียหายยับเยินทั้งคัน
ภายในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงหนึ่งราย
ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงอาการสาหัสเลยนะครับ
ส่วนคันที่สองเป็นรถกระบะอิซูซูสีขาว
หมายเลขทะเบียนป้ายแดงกไก่ศูนย์แปดสองเจ็ดสภาพรถก็พังยับเยินไม่แพ้กัน
แถมข้างในมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ด้วย
ผู้ชายหนึ่งรายและอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิงนอนอยู่ข้างรถนั่นแหละครับ
ยังไม่หมดนะถัดมามีรถเก๋งแคมรี่สีดำ
หมายเลขทะเบียนกไก่งหกแปดสองศูนย์เพชรบุรี
คันนี้สภาพยับเยินเลยครับ
คุณดูสิครับอัดเข้าไปเต็มตรงบริเวณคนขับอะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บก็นอนอยู่ข้างรถเช่นกันนะครับ

รถเทลเลอร์ครับหมายเลขทะเบียน เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ สี่ สาม กรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็มีส่วนตัวท้ายด้วยหมายเลขทะเบียน เจ็ดห้าเก้าศูนย์ห้าหนึ่ง กรุงเทพนั่นแหละ
สภาพรถก็มีรอยชนที่บริเวณหน้ารถนะข้างขวาครับ
คือก็คือมีสภาพพังเสียหายลักษณะแบบนี้
ส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดคืออย่างว่าคันใหญ่นะครับ
ไปสอบถามคนขับรถกระบะไทตันกันหน่อยนะครับ
ที่ข้ามฝั่งมานั่นแหละ
ขณะนั้นไม่ทันสังเกตเห็นรถกระบะอิซูสีขาว
ขับตามหลังมาแล้วก็มีการเลี้ยวตัดหน้า
ลักษณะเลยรถมันเสียหลักละมั้ง
ก็เลยพุ่งข้ามเกาะกลางถนนที่มันแบ่งเลน

แล้วก็น่าจะฉลับไปชนกับรถเทลเลอร์ที่ขับมา
แต่ว่ารถคันอื่นก็คงจะชนกันแบบว่าชนท้ายกันไปนะครับ

เพราะว่าชนกันถึงสี่คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงเจ็ดคน

คือเพียงแค่การตัดสินใจพลาดเล็กน้อย

มันทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ได้เลยนะ

อะให้ดูกันแบบนี้นะครับแล้วก็เล่าสู่กันฟังในทุกวีทุกวันก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ